จะเปิดฉากในวันเสาร์นี้ก็ถือว่าเป็นฟุตซอลรายการยิ่งใหญ่นะครับ
ของบ้านรำวันมีงานแถลงข่าวเดี๋ยวไปติดตามกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าครั้งนี้บรรดาทีมระดับโลกนั้นเดินทางมา ให้การแข่งขันที่เข้มข้นมากขึ้น
ผมใช้คำนี้เพราะว่าเป็นมิติใหม่ของการแข่งขันอย่างที่คุณอดิศักดิ์เบญจศิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติบอก
เนื่องจากว่าถ้าดูจากชื่อทีมนะครับ สี่ สี่ชาติจากสี่ทวีปนะครับไทยเนี่ยตัวแทนจากเอเชียเจ้าภาพนะครับ
อาเจนติน่าจากอเมริกาใต้และเป็นแชมป์โลกทีมล่าสุดด้วยนะครับ

อันดับเก้าของโลกจากทวีปยุโรป
โมซัมบิกอันดับสี่สิบเก้าของโลกนะครับนี่ก็
ผ่านเข้าไปเล่นฟุตซอลโลกครั้งแรกที่โคลัมเบียมานะครับ
ทีมจากทวีปแอฟริกาไทยอยู่อันดับสิบหกของโลกปัจจุบันนะครับ
แข่งขันแบบพบกันหมด ทีมที่มีคะแนนมากสุดก็จะคว้าแชมป์ไปก่อนนะครับ
วันที่ เก้า ถึง สิบสอง กันยายนที่สนามบางกอกอารีนามีการจำหน่ายบัตรกันด้วยนะครับ
บัตรก็ถ้าเกิดว่า มีสองราคานะครับบัตรแบบเหมาเนี่ย ครับ
แบบเหมาก็จะดูสองคู่สองคู่ต่อหนึ่งวันเนี่ยก็ได้ราคา
หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็บัตรแบบสาม สามวัน
แพ็คเกจเลยครบเลย สองร้อยยี่สิบ บาทดูได้ ก็ไม่แพง สองร้อยยี่สิบ บาท
แล้วก็เด็กที่สูงไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรก็เข้าฟรี
นะครับก็ฟรีก็อยากให้ไปดูกันให้บรรยากาศมันดูคึกคักเหมือนภาพที่เห็น
เมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็ทุกคู่นะครับถ่ายทอดนะครับ
ผ่านทางไทยรัฐยูทูปแชนแนลแล้วก็คู่ของทีมไทยเนี่ย
ก็จะถูกดึงมาขึ้นหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
ประตูมันตื่นเต้นทุกวินาทีนะครับซึ่งคุณวัชระวัชรพลนะครับ
ก็บอกเลยนะครับว่ารัฐทีวีเนี่ยแน่นอน
ก็จัดเต็มนะครับทุกสรรพกำลังเหมือนการแข่งขัน
ทุกรายการที่เราถ่ายทอดสดครับ
แน่นอนครับว่าเวลาที่ไทยรัฐถ่าย

แล้วก็จะทุ่มเทลงไปในการทำงานของเรา

ซึ่งปีนี้ก็แน่นอนว่าเราจะต้องพยายามพัฒนา
รวมถึงทีมงานเราก็จะมีประสบการณ์มากขึ้นแล้ว
ในการถ่าย ฟุตซอลนะครับ
พักวันจันทร์วันอังคารก็เล่นนัดสุดท้ายเจอกับอาร์เจนตินาเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีสองเกมแรกในเตะ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที สองเกมแรกในเตะไม่พักเลย เตะเสาร์เตะอาทิตย์แล้วพักวันหนึ่ง ครับ อ่าฮะ
คุณวรปัตรในเรื่องรอบขอบสนาม